ล่าสุดไปเจอน้องนนกุลจำได้ไหม
กลับมาคุณผู้ชมรอบนี้

แล้วไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าแบบว่าในซีรีส์จีนเนี่ย

ติดอันดับหกสิบหกเลย
เป็นนุ่มเซ็กซี่หนึ่งในร้อยนั่นเองนะคะ

แต่ที่สำคัญนะคะอยากให้ดู
เพ่งเล็งหน้าของน้องนนกุลนะคะ

หล่อจริง เขาจะรู้สึกไงกันบ้างนะคะ
เพราะว่าหนึ่งในร้อยนี่มีพี่ณเดชน์ด้วยนะคะ
ติดอันดับมาไปฟังสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ

คือเราคือเราก็ไม่คาดคิดเนาะ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าใครเป็นคนส่งชื่อเราเข้าไป

ถ้าเกิดเห็นในรูปอินสตาแกรมนี้นานทีจะโชว์ครับผม

ไม่ไม่มันวันเกิดผมพอดีแค่นั้น

มันเป็นสิ่งที่เราต้องอะไรนะต้อง

โอ้โหตายแล้วหล่อขึ้นเยอะเลยนะคะ

ดังมากที่ประเทศจีนเลยนะคะแต่ว่าน้อง
คุณก็ไม่ทิ้งวงการบันเทิงไทย
นะคะก็ติดตามผลงานได้กันต่อไปค่ะ